เมื่อรายชื่อวุฒิสภาที่ออกมา สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ
จากการคัดเลือกของคอสชออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ก็ย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกถามถึงไม่ได้นะครับ

รวมทั้งผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะคอสช.
จะมีท่าทีอย่างไรนะครับรวมทั้งความเคลื่อนไหวในด้านการเมืองต่างๆด้วยติดตามจากรายงานครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสงวนท่าทีที่จะตอบคำถามถึงกรณีรายชื่อส
ที่ประกาศออกมามีสัดส่วนของอดีตนายทหารมากกว่า เก้าสิบ คน และส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดของพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ส่วนผลเอกประยุทธ์ก็ตอบคำถามอย่างมีอารมณ์
เมื่อถูกถามกรณีเดียวกันว่าอย่าเอาไปเทียบกัน
ต้องไปดูว่าสภาห้าปีที่ผ่านมา
เมื่อเปรียบเทียบกับสภาก่อนหน้านี้
มีความแตกต่างกันแค่ไหน
ท่านรองค่ะรายรายชื่อสวออกแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ

แต่เขามองว่าทำไมสัดส่วนของทหารมันเลย
อินทปัญญาเพื่อนท่านเอามีคน
มีน้องชายท่านด้วยแล้วก็น้องชายท่านนายกเนี่ย

บางคนเขาก็มองว่าสภามันก็ไม่แตกต่างอะไรกับสภา

เมียที่เคยมองฝ่ายการเมืองค่ะท่านนายก
ว่า ต้องดูว่าสภาห้าปีที่ผ่านมาเขาทำเทียบกับก่อนหน้านั้นได้มากน้อยแค่ไหน

ฏิเสธไม่ได้ว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้
มีคนใกล้ชิดเครือข่ายเพื่อนพี่น้อง
ของผู้มีอำนาจในรัฐบาลปัจจุบัน
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทย

เปรียบเทียบการตั้งสวครั้งนี้
ว่าเป็นวงการผลัดกันเก้าหลังไปมา
ที่เสียงบประมาณไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท

ให้ทหารและบุคคลใกล้ชิดมาเลือกตัวเอง
เข้าข่ายขัดมาตรา๑๑๔แห่งรัฐธรรมนูล
บรรยัติไว้ว่าสวและสสเป็นผู้แทนของประชาชน
แต่สวทั้งสองร้อยห้าสิบคนประชาชนไม่ได้คัดเลือก

ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจท้าทายอำนาจของประชาชน
เดี๋ยวลองดูผลงานในวันที่จะเลือกนายมนตรี

ถือว่าอุกอาจท้าทายอำนาจประชาชน
ไม่เห็นหัวประชาชนอยู่ในสายตาเลย
ต้องไม่ลืมนะครับวันนี้คุณได้เป็นสวเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นใช้อำนาจหน้าที่ของคุณ
พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่ใช่ผู้แทนของคอสช.
แต่คุณเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ส่วนการแบ่งคั่วตั้งรัฐบาลก็ยังวุ่นไม่จบ

กลุ่ม สิบสาม สสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐ
ทวงถามเก้าอี้หนึ่งรัฐมนตรีและหนึ่งรัฐมนตรีช่วย
หลังนำทีมชนะเลือกตั้งภาคใต้
ให้กับผลเอกอักกณิตหมื่นสวัสดิ
เพื่อนร่วมรุ่นของนายกรัฐมนตรี

ในการดูแลการเลือกตั้งภาคใต้ของพัก
อุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

พักเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
และมีเอกภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

แต่ก็ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
จึงเชื่อจะไม่เกิดสัตว์เลื้อยคลานภายในพักอย่างแน่นอน

ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย
ของพักชาติไทยพัฒนายืนยัน
ไม่มีการต่อรองตำแหน่งกับพักการเมืองฝ่ายใด
แต่ก็ยอมรับหลังเลือกตั้งมีการพูดคุยกันตลอด
เวลานี้ขอให้พักใหญ่ได้ดำเนินการกันไปก่อน
ส่วนข่าวการจัดตั้งพักการเมืองคั่วที่๓
เห็นว่าเป็นเพียงการวิเคราะห์กันไปเองของสื่อมวลชน

สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักพลังปวงชนไทย

ที่ร่วมลงศัตยาบันของฝ่ายประชาธิปไตยยังยืนยัน
สนับสนุนพักเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมฝากถึงพักการเมืองที่เคยหาเสียง

จะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

กลับเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน